เกิดขึ้นที่หมู่บ้านการเคหะคลองหก
ธัญบุรีที่จังหวัดปฐุมธานี
เขาเรียกว่าเคหะชุมชนรังสิตนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่
ชายสี่คนสามในสี่นี่เป็นพี่น้องกันหมดเลยนะแบบ

และที่สำคัญคือเขาไม่ได้ไปหาเรื่องพวกนี้เลย

ไม่เกี่ยวเลยฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ชาวบ้านพยายามช่วยกันห้ามนะฮะ

ทั้งจับทั้งต่อยทั้งเตะเนี่ย
คือห้าวเหรอเนี่ยผมพอเข้าใจ

เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อย

ที่เพจของเราก็ได้หรือว่าไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่
หมู่บ้านการเคหะคลองหกธัญบุรีนะครับ

แต่เอาเป็นว่าผู้ชายสี่คน
กำลังรุมทำร้ายวัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีคนหนึ่ง
ซึ่งน้องมีอาการสมาธิสั้นนะครับ
แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการไปหาเรื่องหาราวเขาเลย

เราก็ไปตรวจสอบข้อมูลนี้นะฮะ
คือจากเดิมเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นคือบอกว่า
น้องคนนี้มีอาการทางสมองสมาธิสั้นคิดช้า
มีบัตรคนไข้กำลังรักษาเขาเป็นอย่างนั้นจริง
ก่อนเกิดเหตุมีเพื่อนของน้อง
ไปมีเรื่องมีปัญหากับลูกหลานของสามพี่น้อง
ในสี่เนี่ยที่มารุมทำร้ายเขา
พี่น้องที่เขาเอ่ยช่งเอ่ยชื่ออะไรกันด้วยเนี่ย
พวกนี้ก็เลยพากันมาสั่งสอนน้อง
นี่ฮะหาว่าน้องเนี่ยไปหาเรื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
คือที่หมู่บ้านเนี่ยเขามีตลาดนัดตอนเย็นพอดี

วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับคุณแม่ของน้องอายุสิบห้าปีที่ถูกทำร้ายในคลิปนะครับ
แม่บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยลูกชายเนี่ย
สมาธิสั้นมีอาการทางสมอง
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยไปกับเพื่อนนะ
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุมีสี่คน
ในสี่เขาเป็นพี่น้องกัน

เขามักจะทำตัวเป็นลักษณะแบบ

จะทำร้ายเข้าไปทั่วนี่ลูกชายก็โดนจนน่วมทั้งตัว
ไปก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนอย่างนี้ แล้วก็
จริงมันมีพ่อมีแม่มันยังมาคุยพ่อแม่ด้วย
เราอยู่ที่นี่มันน่าจะทำลูกอย่างนี้
มีอะไรมันต้องมาขายเคลียร์กันสิ
เรื่องของเด็กก็คือเด็กพ่อแม่มันคุยกันได้

คนทำไมจะมาทำลูกเราแบบนี้

ลูกใครอะไรเราก็ต้องรักลูกเขาสิพ่อแม่ก็มาคุยสิ
มันคุยกันได้ไหมนะแค่นี้มันเห็นหน้ากันทุกวัน
มันน่าทำอย่างนี้สามคนพี่น้องมันอะ

ก็เหมือนกับที่แม่ของน้องที่ถูกรุมบอกฮะ
เด็กกับเด็กมีปัญหาอะไรกันถ้าเกิดว่ารู้สึก
มันไม่พอใจอะไรก็มาคุยกัน
ใช่ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปรุมน้องเขาแบบนี้
แล้วน้องคนที่ถูกรุมไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย

ท่านผู้ชมครับน้องวัยสิบห้าปีเนี่ยเจ็บหนักนะฮะ

มีปัญหากับลูกหลานของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็คือเด็กในชุมชนด้วยกันนี่แหละนะครับลักษณะไม่ค่อยถูกกัน
แล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กยั่วยุกัน
ไปบอกพ่อ ว่าถูกเพื่อนของน้องเนี่ยไล่ฟัน
คือทั้งที่ยังไม่ได้ไปไล่ฟันอะไรเลย
พอมาเจอกันที่ตลาดตอนเย็นน้องที่ถูกทำร้าย
เขาไปกับเพื่อนที่ตลาดแต่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย
โดนเลยฮะวันนี้ติไปคุยกับน้องมานะครับทุกผู้ชมครับ
คือน้องที่ถูกทำร้ายบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยแค่ตามเพื่อนไป
สุดท้ายเนี่ยโดนล็อกคอรุมต่อยรุมกระทืบ

ผู้ใหญ่เยอะ ใช่
ใช่ มึงเกี่ยวด้วยเหรอเขาถามบอก เขาบอก

ร่างผมใช่ไหมพี่เขาก็ต่อยผมตบผมเลยผมก็
โดน โดนเลย โดนไปอยู่กี่นาทีครับโดนอะไรบ้างตอนนั้น โดนเตะต่อยหน้ากระทืบ
แม่ของน้องนัทภูมิบอกว่าตอนนี้กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยมาก
เพราะว่ากลุ่มคนก่อเหตุเป็นขายใหญ่ในพื้นที่ ค่ะ
คือติก็พยายามจะไปฟังกับอีกทางฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะ
ในคลิปจะชัดเจนว่าไปรุมทำร้ายเขาแต่เราก็อยากฟังว่าเออมันอะไรยังไงกัน
บ้านของในเคฮะที่ได้ยินเสียงได้ยินชื่อในคลิปเนี่ย

ทางบ้านเนี่ยบอกว่าเขาแยกครอบครัวออกไปแล้ว
ได้ยินข่าวก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันนี่แม่ของเขานะฮะ
ส่วนอ้นนี่ฮะภรรยาของอ้นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
คือเขาบอกว่าขอชี้แจงหน่อย
คือกลุ่มสามพี่น้องเนี่ยนะ
ที่ไปรุมทำร้ายเด็กวัยสิบห้าไม่ได้ทำตัวเป็นนักเลง
เป็นขายใหญ่ในพื้นที่ไม่เป็นความจริงเลย
แล้วในคลิปเนี่ยถ้าดูดีเนี่ย
คืออ้นเนี่ยสามีของเธอพยายามจะไปห้ามนะ
ไม่ได้ไปทำร้ายเอาที่เหลือก็คงต้องไปว่ากันในชั้นการสอบสวนของตำรวจนะฮะ
เพราะว่าตำรวจสพธัญบุรีนะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้นัดสอบปากคำน้องที่ถูกทำร้าย
วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบด้วย
เนื่องจากอายุสิบห้ายังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่
ส่วนคนก่อเหตุสี่คนรู้ตัวหมดแล้ว
เดี๋ยวเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
พรุ่งนี้จะสอบปากคำผู้เสียหายก่อนต่อหน้าสหวิชาชีพ
เรื่องต้นข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ ค่ะ